เนื่องจากวันนี้เป็นวันข้าราชการพลเรือนก็เลยต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
สำหรับวิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการต่ออายุราชการจากเดิม

เพิ่มขึ้นอีกห้าปีเป็นหกสิบห้าปีนะคะ
ไปติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ข

เมษายนวันข้าราชการพลเรือน
วันเกิดกระทรวงต่างเยอะแยะไปหมดเลยครับวันนี้
แต่ที่สำคัญคือเป็นวันของข้าราชการ
มีคนไลน์มาถาม สองสาม วันแล้วครับ
เรื่องกระแสข่าวที่จะเสนอให้มีพระราชบัญญัติ
เรื่อง ข้าราชการบำเน็จบำนาญ
ยืดอายุ การเกษียณจากเดิมหกสิบปีไปเป็นหกสิบห้าปี

ทุกวันนี้ยังแน่นกันไม่พอหรือยังไง

แต่จริงเรื่องนี้ไม่จบหรอกครับ
เรื่องนี้เขาคิดกันมาแล้วหลายปีหลัง
เหตุที่คิดกันก็เพราะว่า
ถ้าเราปล่อยให้เป็นอยู่อย่างนี้ไปเรื่อย
ประมาณการกันไว้อีกประมาณ เจ็ดแปด ปี
ภาวะการคลังของประเทศมีปัญหามากมายแน่นอน

เพราะเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ก็คือคนอายุยืนมากขึ้น

เกษียณหลังจากอายุหกสิบไปแล้วเนี่ย
อายุยืนมากขึ้นก็แปลว่ารัฐต้องจ่ายเงิน
บำเน็ตบำนาน มากขึ้น ตอนที่ ออก พระราชบัญญัติ
กฎหมายบำเด็ดบำนานปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตอนนั้นตัวเลข
ถัวเฉลี่ยของคนไทยอายุมากอายุน้อย ตาย
เร็วตายช้าแต่เขาก็ได้ถั่วเฉลี่ยว่า

อายุคนไทยห้าสิบสี่ปี นี่ปีนี้
พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผ่านมา ยี่สิบห้า ปี อายุถัวเฉลี่ยของคนไทย
ปีครับ อายุถัวเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบสี่ปี
มีคนกว่าจะตายก็เก้าสิบกว่าก็ต้องมี ไม่ถึงเจ็ดสิบก็มี
ไม่ถึงหกสิบก็มีเขาก็มาถัวเฉลี่ยว่าเจ็ดสิบสี่ปี
อายุยืนมากขึ้นอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกว่าราชการต้อง
จ่ายเงินบำเด็ดบำนาน ไปเรื่อย มากขึ้นทุกทีทุกที
แล้ววันหนึ่งจะกลายเป็นภาระงบประมาณ หลายประเทศเขาก็เลยคิด
เรื่องนี้กันทั้งนั้นแหละครับ ถามว่าที่อื่นเขาคิดกันยังไง
ในยุโรป ที่เรียกกันว่ายูโรโซนเนี่ย
จากหกสิบปีเป็นหกสิบห้าปีไปหมดแล้วครับ
แต่แต่ข้อเสียก็มี ข้อเสียก็คือว่าเขาไป
ทำสถิติแล้วพบว่าคนตั้งแต่อายุหกสิบปี
ขึ้นไปเนี่ย การทำงานกระฉับกระเฉงน้อยลง
อันนี้ตัวเลขเฉลี่ยนะครับ การทำงานกระฉับกระเฉง
น้อยลง อันนั้นไม่สำคัญเท่ากับว่า พอยืดอายุ เกษียณออกไป
เป็นหกสิบห้าปีหกสิบเจ็ดปีก็มีบางประเทศบางประเทศถึงเจ็ดสิบปีก็มีครับ
เป็นผลให้บัณฑิตที่จบออกมาใหม่ๆเนี่ย เข้ามาอยู่ในวง
ราชการได้น้อยลงเพราะคนเก่ายังอยู่ พอเป็นอย่างนี้สิ่งที่ตามมา
ว่า อัตราคนว่างงานบัณฑิตที่จบออกมาแล้วเนี่ยว่างงานเพิ่มขึ้น ทุก

บางประเทศเนี่ย อัตราคนว่างงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บาง
ประเทศขยับขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางประเทศถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนจบใหม่ๆเข้าไปทำ

เมริกากับอังกฤษ อเมริกากับอังกฤษนั่นไปใหญ่เลยครับ
เขายกเลิกพระราชบัญญัติเกษียณอายุ
ปล่อยให้ต้นสังกัดหน่วยงานเนี่ยไปตกลงกันเอง กับคนที่ทำงานว่า
คุณจะทำงานไปถึงอายุเท่าไหร่ เป็นที่พอใจกันทั้งสองฝ่าย
ถ้าพอใจกันตรงไหนก็เลิกกันตรงนั้น พอใจกันตรงไหนจบกันตรงนั้น
มีการเจรจามีการตกลงแต่ว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย
กฎหมายไม่เกี่ยวไม่มีกฎหมายไม่มีพรบบำเน็ตบำนานนี่
ไปถึงขนาดนั้น ไปถึงขนาดนั้น กลับมาบ้านเรา
บ้านเราเนี่ยเราเริ่มนำร่องเรื่องแบบนี้ไปแล้ว
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ พรบ บำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ตอนนั้นเราก็ทดลองว่า ให้ข้าราชการไปเกษียณได้
ถึงอายุเท่าไหร่ล่ะเจ็ดสิบปี แต่ ไปขีดเส้นไว้เฉพาะข้าราชการ
แปดประเภทเท่านั้น แปดประเภทนี่มีอะไรมั่งล่ะครับ
แปดประเภทนี้ประเภทหมอ ทันตกรรม
หมอฟัน เพศรัชกร นักกฎหมายกฤษฎีกา
นี่เป็นประเทศที่มีทักษะเฉพาะตัว สี่อาชีพ
ถัดมาอีกสิบอาชีพเป็นพวกเป็นพวกนาตสิน
เป็นพวกคีตสินเป็นพวกดุริยางคศิลป์
นี่ก็เป็นประเทศความสามารถทักษะเฉพาะตัว
แปดอาชีพนี้สามารถอยู่เกินหกสิบปีไปได้
แต่ทั้งหมดเนี่ยหลักการก็คือว่าเป็นอำนาจของส่วนราชการนั้นๆ
ไม่ใช่เป็นสิทธิทั่วไปของข้าราชการแปดอาชีพนี้
แปลว่าอะไรครับ แปลว่า หัวหน้าส่วนราชการจะต้องเป็นพิจารณาว่า
คนนี้เหมาะสมที่จะต่ออายุราชการออกไปอีก
กรอบครั้งแรกพิจารณาที่สี่ปีก่อน
แล้วกรอบตอนหลังก็เป็นสามปีสามปี ไปเรื่อย
เมื่อหัวหน้าส่วนราชการพิจารณาแล้วว่าคนนี้ควรจะต่อ อายุราชการไปอีก
คนที่เขาไม่ได้พิจารณาไม่มีสิทธิ์นะครับขึ้นอยู่กับหัวหน้างาน ต้นสังกัด
แล้วต้นสังกัดพิจารณาแล้ว ถ้าคนที่ได้รับการพิจารณาบอกผมไม่เอา
ผมไม่เอาหัวหน้าส่วนราชการมาบังคับไม่ได้
เป็นสิทธิของหัวหน้าส่วนราชการแต่ก็เป็นสิทธิที่จะรับหรือไม่รับของคนที่ได้รับการพิจารณาด้วย
มันก็เลยมีตัวเลขว่าตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาจนถึงปีนี้เท่าไหร่ละห้าเก้า
ในแวดวงหมอเภสัชทันตกรรมเนี่ย มีคนที่ได้สิทธิ์หรือใช้สิทธิ์อันนี้สามสิบกว่ารายเท่านั้น
ผ่านมา เจ็ดแปด ปี สามสิบ กว่ารายเท่านั้น
ก็แปลว่า หมอเหล่านี้เนี่ย พอเลยหกสิบไปแล้วเนี่ยเขาไปอยู่กับโรงพยาบาลเอกชนได้เงินมากกว่าเยอะ
ที่จะต่ออายุอยู่ในราชการต่อไป
นี่เรานำร่องมาแล้วนะครับ
ถามว่ามาจนถึงวันนี้เราจะคิดยังไงต่อ

เราเดินทางมาถึงจุดที่ต้องคิดว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาแล้ว
เพราะอย่างที่บอกถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อย
จะเป็นภาระกับงบประมาณของรัฐงบประมาณของคลังมาก ในอนาคต

เพราะกพคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนั้นเนี่ย
เขาดูแลเฉพาะข้าราชการพลเรือนทั่วไป
มันแต่ยังมีกออื่นอีกตั้งเยอะแยะล่ะครับ
กค ที่ดูแลครูสี่แสนกว่าคนทั่วประเทศ
กอดูแลอายการทั่วประเทศ
กตดูแลตุลาการทั่วประเทศ
กตรดูแลตำรวจทั่วประเทศ
กหดูแลทหารทั่วประเทศ
บรรดากอทั้งหลายเหล่านี้ครับ

เพราะลำพังแต่กพสมมุติกกพกพคิดได้ดูข้อดีข้อเสียแล้ว

ข้อดีก็คือว่าลดภาระงบประมาณในอนาคต
ข้อเสียก็คือทำให้คนตกงานมีมากขึ้น
บัณฑิตตกงานมีมากขึ้น

กอทั้งหลายที่ผมว่าเมื่อกี้

อย่างนั้นแหละถึงจะได้เรื่อง

ท่านพูดขึ้นมาคำเดียวบอกว่า
ทุกวันนี้ยังแน่นกันไม่พอหรือยังไงเนี่ย

แต่ว่าเราจะเอาความเห็นของนายกแบบนี้

หยุดคิดหยุดเดินไม่ได้

ค่ะท่านนายกบอกว่าไม่เอาด้วย
แต่ว่าอย่างไรกพก็อาจจะต้องเสนอนะคะ

ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ